เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมาหน่อยนะครับมีผู้
นะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมามีคนเนี่ยมายิงจนเสียชีวิตนะครับแล้วภาพจากกล้องวง
เดินมายิงแบบโต้งอย่างนี้เลยเหรอคะ?
เดินตามหลังมาก็ไม่ทันรู้ตัวแล้วฮะ

สองนัดหันมาดูแล้วก็ล้มฟุบเลยครับ

แล้วมีเพื่อนนู่นสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์รออยู่นะฮะ
ก็วิ่งไปขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อนแล้วก็พากันขี่หลบหนีไป
นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย เกิดขึ้นในซอยวัดบางฉลงในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มีกล้องวงจรปิด นี่อันนี้ช่วงที่ เดินตามมาห่างๆนะ
นี่ผู้ตายก็ยังหันไปคุยกับพักพวกในซอยอยู่เลย แล้วก็เดินมาตาม ทางเท้า ริมถนน
ผู้คนเยอะแยะนะฮะ รถผ่านไปผ่านมา แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่
นี่คนแถวนั้นก็พยายามวิ่งไล่จับตัวนะฮะแต่ว่าไม่ทันนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
มีก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอน สองทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที
คนร้ายสองคนนะครับขี่จักรยานยนต์วนเข้ามาในซอยก่อน
คนขี่เนี่ยสวมหมวกปิดบังใบหน้าส่วนคนซ้อนไม่ได้สวมหมวก
จากนั้นก็ขี่ไปจอดที่หน้าร้านไก่ย่างหน้างานบุญกระถิ่น
ไปจอดตรงนั้นฮะที่เห็นว่าคนเดินมาเยอะๆเนี่ยเขามีมีงานบุญกระถินกันอยู่
ไปจอดจักรยานยนต์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ลงมายืน
มายืนอยู่เนี่ยเหมือนกับมาดักรอแน่ฮะเพราะว่ามายืนอยู่ ชั่วโมงสิบนาทีได้ โอ้โห
ตอนขี่เข้ามาเนี่ยสองทุ่มสี่สิบเอ็ดอะ แล้วตอนตามไปยิงเนี่ยสามทุ่มห้าสิบอะ หนึ่ง
ชั่วโมงสิบนาทีมายืนรอตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วที่พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ย
ขี่แบบเห็นไหมฮะด้วยความแบบรวดเร็วเลยฮะ
เรียกว่าแซงขวาทุกคันไปเลยฮะ แล้วก็มีกล้องตัวล่าสุดนะครับ
เห็นจังหวะตอนหนีนะฮะ จะเป็นถนนเทพารักษ์มุ่งหน้าคลองสำโรง
แล้วไปทางอำเภอบางบ่อได้ด้วย นี่เป็นแปดนาทีหลังจากก่อเหตุยิงนะครับ
เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที คืนที่ผ่านมานะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับมีภรรยาของผู้ที่ถูกยิงนะฮะ
อยู่หอพักห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
นี่หลังจากรู้ข่าวก็รีบมานะครับ นี่นะฮะคนก็มามุงดูกันเยอะเลยนะครับ
มาถึงเธอก็มาเห็นสามีเนี่ยถูกยิงแล้วก็ล้มฟุบอยู่ที่พื้น
ถึงขั้นแบบเป็นลมไปเลยนะฮะ ภรรยาของคนที่ถูกยิง
นี่รถกู้ภัยก็มาแล้วตำรวจก็มาแล้วนะครับ
นำตัวคนที่ถูกยิงตอนนั้นก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ

ทีแรกยังมีสติอยู่นะฮะ แต่พอพาไป โรงพยาบาลก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
คือนิ่งไปแล้วก่อนที่จะนำขึ้นรถกู้ชีพ
สพบังพลีนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับพบว่าคนที่ถูกยิงเสียชีวิต
เขาเป็นชาวเมียนมานะครับชื่อ เท็จไนอูนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าในต้าอายุสี่สิบสองปีนะครับ
บาดแผลถูกยิงเนี่ย กระสุนเข้าจากทางด้านหลังสองนัดด้วยกันนะครับ
คือทางชายโครงขวากับก้นกบนะครับ
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกนะฮะ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะฮะ
เป็นช่วงที่จะได้ยินเสียงปืนชัดเจนเหตุการณ์อาจจะไม่เห็น
นี่แต่เสียงปืนนี่ชัดเลยนะฮะตรงนี้
อ่า สุนัขที่อยู่หน้าบ้านก็ตกใจ
ลุกขึ้นมาดูนี่คนในบ้านก็ออกมาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ครอบครัวของผู้ตายนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
มีภรรยาที่มาทำพิธีนะครับเธอบอกเธอยังทำใจไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนก็ร้องไห้ตลอดคืน
นี่ฮะ ก็ทำพิธีในห้องด้วยนะครับ
นิมนต์พระมา เธอบอกเป็นการทำพิธีเรียกเชิญดวงวิญญาณสามี

ของผู้ตายนะครับ คือนายประดิษฐ์คำรามนะฮะ อ่า
พี่เขาชื่อเล่นหนูนะ นี่ฮะพี่หนูพี่หนูอายุสี่สิบสามปีนะครับ ค่ะ
บอกรู้จักกับผู้ตายมาสิบสองปีผู้ตายเนี่ยเขาเป็นชาวเมียนมา
ชื่อต้าเขาทำอาชีพก็คือดูแลโต๊ะสนุก
แล้วก็ปล่อยเงินกู้ด้วยปกติก็เป็นคนดีนะชอบช่วยเหลือผู้อื่น
แต่เรื่องปัญหาความขัดแย้งคำเมนต์กับใครเนี่ยเขาไม่รู้เหมือนกัน
แต่เมื่อเจ็ดแปดปีก่อนเนี่ยในต้าเนี่ยเคยบอกว่ามีคนจะเก็บเขา
อ่าซึ่งบอกไว้แค่นี้ไม่ได้บอกรายละเอียด ไม่บอกว่าสาเหตุคืออะไร
ถึงมีคนจะคอยเก็บเมื่อสองเดือนก่อนมีหลานของต้า
ไปมีปัญหากับเพื่อนแรงงานชาวเมียนมาคนหนึ่ง ตอนนั้นต้าก็อาสาไปเคลียร์ให้
แต่ฝั่งคู่อริของหลานของต้าเนี่ยเขาไม่ยอมบอกยังไงจะเอาเรื่องให้ได้
เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของหลานของต้า
ต้าไปเคลียร์หรือเปล่าหรือจะเป็นฝีมือของลูกหนี้เงินกู้
อาจจะยิงเพื่อแบบ ล้างหนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องอื่น
หลานชายเขามีเรื่องทีนี้เจ้าต้าคนที่ตายเนี่ย ไปคุย ไปคุยกับคนที่
ที่มีเรื่องกับหลานแล้วทีนี้เขาบอกครั้งนี้ไม่ยอม
อันนี้จะเอา ตาบอกปล่อยเงียบก่อน ก็เลยมาบอกผมสองคน
ผมกล้าถ้าถ้ามีเรื่องบอกเลยเขาปล่อยเงินกู้พม่าด้วย
แล้วมีลูกค้าเขาเยอะไหม ก็ ที่ตึกไม่รู้เยอะเปล่าน่าจะเยอะ
เคยไปทวงใครแล้วมีปัญหาบ้างไหม เรื่องเรื่องไปเก็บเงินไม่มีปัญหาครับ
เพราะถ้ามีปัญหาเขาจะมาบอกผมเลย อ่านี่ฮะชาวบ้านเขาก็จะ บอกว่า
ผู้ตายนี่ก็เป็นขายใหญ่โต๊ะสนุกขายใหญ่เก็บเงินกู้ขายใหญ่ในพื้นที่
เป็นชาวเมียนมาในพื้นที่ตรงนั้นนะครับซอยวัดบางฉลงในอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงสายๆเมื่อวานนี้นะฮะ
นาฬิกากว่าช่วงเกือบเที่ยงนะครับนี่คือผู้ตายนะฮะคือต้านะครับ
เขามาจ่ายค่าข้าวที่ร้านแถวแถวข้างห้องพัก แล้วก็ยืนคุยกับเจ้าของร้านอยู่
หน้าตาก็ยังดูยิ้มแย้มแจ่มใสดียืนคุยอยู่พักหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะเดินกลับไป
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นก็ยังทักกับในต้าอยู่นะฮะบอก
ยังบอกต้าเลยว่าเออต้าวันนี้ดู สีหน้าสดใสดีจังเลย
ต้ายังคุยเล่นถึงหัวหน้าที่เปิดร้านสนุกเกอร์ของเขาด้วย
นี่เห็นไหมฮะมียิ้มมีหัวเราะ
เจ้าของร้านบอกก็คุยกันตามปกตินะฮะ
เพราะปกติในต้าจะมาทานอาหารที่ร้านเนี่ย

แล้วตอนสามทุ่มกว่าเนี่ยฮะก็ถูกยิงเสียชีวิต
ขณะเดียวกันนะครับศพของต้านะครับวันนี้
ญาติก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางฉลงในนะฮะ
ตอนที่รถกู้ภัยส่งศพมาถึงนะครับ
ภรรยาก็ร้องไห้นะฮะ

นี่ก็เป็นลมที่จุดที่สามีถูกยิงไปรอบนึงนี่เป็นลมอีกนะฮะ
ตอนที่ศพส่งมาถึงวัด
น้องชายของผู้ตายบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย
พี่ชายเคยไปเคลียร์ปัญหาให้นะฮะ

ไม่ใช่ปัญหาบาดหมางอะไรรุนแรงเลย
เชื่อว่าอาจจะเป็นเหตุทำให้พี่ชายเนี่ย

เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะใช่เหตุที่ทำให้พี่ชายถูกยิง

แต่น้องชายบอกเป็นปัญหาของน้องชายนะ
เพื่อนบอกว่าเป็นปัญหาหลานชายเนี่ย
อาจจะเป็นหลานหรือน้องนี่แหละนี่นะฮะ
แต่ส่วนตัวเนี่ยน้องชายก็เลยยังไม่รู้ว่า
อะไรคือเหตุจูงใจที่ทำให้คนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุอุกอาจมายิงพี่ชายแบบนี้
ภรรยาของผู้ตายบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าคนร้ายเนี่ย
มีมูลเหตุอะไรถึงมายิงสามีเธอ
เพราะสามีไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
ว่ามีปัญหาความขัดแย้งกับใครอะไรยังไง
ถามว่าสามีเนี่ยพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็จะมีนอกจากทำงานแล้วก็จะชอบเล่นไฮโล
แต่ก็ไม่เคยติดหนี้ใครแล้วไม่เคยมีเรื่องในวงการพนันด้วย
ส่วนตัวเธอเนี่ยจะเจอสามีก็เพราะก็เฉพาะช่วงดึกหลังเลิกงานเท่านั้น
เพราะตัวเธอเนี่ยก็ต้องออกไปทำงานตอนเช้าเหมือนกัน
ตอนนี้แต่เช้าขนมาพุทธอย่างนั้นก็เขาไม่อยู่เขาทำงาน
แล้วก็ออกออกทำงานตอนเช้านั่นแหละแล้วก็กลับสองทุ่มบ้าน
แล้วก็สี่ทุ่มบ้างก็เขาเจอแค่แค่เฉพาะหนอนแค่นั้น
เขาว่าไม่ไม่มีอะไรนะเขาเป็นก็ไปดีแล้วโอเค
เขาเวรกรรมก็แค่นั้นแหละ

ตั้งปมก่อเหตุที่คนร้ายมายิงในต้าเสียชีวิตเอาไว้สามประเด็นนะครับ
ความขัดแย้งทางธุรกิจ ของชาวเมียนมาด้วยกันนี่แหละ
เรื่องเงินกองกระถิ่นเพราะผู้ตายเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าในการเรียรายเงินจัดงานกระถิ่น
หรือไม่ก็สาม ปัญหาเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้หรืออาจจะมีเรื่องชู้สาว
ขณะนี้กำลังสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี